คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการนำทุเรียน
มาทำอะไรทั้งแปรรูปทำเป็นเมนูอะไรได้หลายต่อหลายอย่าง
เมื่อวานนำเสนอไปเกี้ยวซ่าทุเรียน
ถูกต้องค่ะโอ้โหแล้วก็ราดน้ำซอสทุเรียน

แต่ว่าวันนี้ค่ะจะเอาทุเรียนมาทำเป็นอะไร
เดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนคือเป็นสแนคเป็นอาหารว่าง ว้าว
เหมือนกับเฟรนช์ฟราย เออ ว้าว อย่างนั้นแล้วเลือก เดี๋ยว
ทุเรียนเฟรนช์พายรสชาติจะเป็นยังไงฮะ
ก็นี่แหละเดี๋ยวต้องลองชิมกันดูนะคุณสืบสกุลพิทิศเป้
คือตอนนี้กระแสทุเรียนฮิตเหลือเกิน
ทุเรียนสุกไม่ต้องพูดถึงหากินกันได้ง่ายอยู่แล้ว
แต่เนี่ยค่ะที่กำลังปอกออกมาแบบนี้แล้วข้างในมันดิบแบบนี้นี่แหละ
ต้องเอามาแปรรูปเป็นเฟรนด์ไฟล์ทุเรียน
และนี่ก็คือครอบครัวของนางสุนันทาศักดิ์มั่นหรือว่าครูป้อมนะคะ
ซึ่งเป็นครูประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เทศบาลตำบลสนามชัยที่อำเภอนายายอามที่จันทบุรี
นี่ อืม นั่งล้อมวงกันแบบนี้เลย แล้วดูนะ

แล้วก็ขนาดต้องเกินไซส์ที่จะบรรจุลงกล่องส่งออกขาย

เอามาปอกมาหั่นแบบนี้นะคะ
คือเหมือนกับแท่งมันฝรั่งไหมล่ะ โอ้ชัด
เจนคล้ายกันเลยผมเข้าใจว่านั่นคือมันฝรั่งแน่นอน
นี่คือทุเรียนเอาไปทอดในกระทะน้ำมันเหลืองแบบนี้
คอยคนอยู่ตลอดด้วยนะ ประมาณสักสามนาที
แล้วเอามาใส่ในกระดาษแล้วซับน้ำมันออกไป
ให้มันเสด็จน้ำมันหลังจากนั้นโรยเกลือนิดหน่อย
บรรจุถุงนี่ขายได้เลยนะคุณ
นี้เนี่ยทุเรียนดิบถือว่าเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการทำเฟรนช์ฟราย ครับ
ราคามันก็พุ่งสูงขึ้นไปเท่าตัวค่ะ
เพราะว่าทุเรียนทอดเนี่ยราคาเขาดีอยู่แล้วปีที่แล้วไง
คนก็เลยจะเอาทุเรียนดิบไปทำทุเรียนทอดเยอะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมอาจจะแบบอ้าวแล้วมันต่างกันยังไง
มันต่างค่ะเพราะว่าเฟรนด์ไฟล์ทุเรียนเนี่ย
มันจะมีความกรอบหวานแล้วมันจะหนึบหน่อย
รสทุเรียนเพราะว่าแท่งมันหนากว่าใช่ไหม
แต่ทุเรียนทอดมันจะเป็นแผ่นบาง
ถูกต้องก็จะได้แค่ความกรอบ

ร้อยกรัมขายถุงละหนึ่งร้อยบาท
ใครที่สนใจเนี่ยครูป้อมบอกว่าโทรสั่งได้เลย
ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยนะคะเผื่อคุณผู้ชมจะสนใจ
แล้วก็โทรไปสั่งเบอร์โทรศัพท์
เขามีบริการส่งนะส่งทั้งทางปริศนีย์ก็ส่ง
ส่งในตัวเมืองจันทบุรีก็ส่ง
พอเห็นแบบนี้แล้วอยากที่จะทานจังเลย
อยากกินทุเรียนแบบนี้จะทำอย่างไรดีนะ